My ไทยรัฐแอปพลิเคชันป้าเนาโหลดแล้ว
คุณล่ะคะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีมากมาย
เพราะการถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายาย
แล้วแก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้า
และเพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก้าวสู่วัยอย่างทรงคุณค่า
ใส่ความมัน ใส่รอยยิ้มใส่คุณภาพแล้วก็ใส่ความซ่า
เป็นป้าอย่างภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
สดสวยดูดังตัวฉันใครเรียกป้านั้นอย่าฟุ้งฟิ้งแผ่วพลาว
นั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลังโสภาห้า
แจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่า ยอดมนุษย์ป้า
สวัสดีค่ะ คุณป้าสบายกันดีนะคะ
พบกับป้าเนาอีกแล้วนะคะในรายการยอดมนุษย์ป้าค่ะ
วันนี้นะคะป้าเนานะคะพาป้าป้ามาอยู่ที่ร้านตัดผมนะคะ
แล้วมาเสริมสวยกันดีไหมคะป้าป้าจะได้รู้ว่า
ใบหน้าแต่ละป้าเนี่ยเหมาะกับทรงผมอะไรกันดี ดีไหมคะ
อาจจะหน้ายาวหน้ารีหน้ากลมหน้าแบนหน้ารูปไข่หน้าพระจันทร์หน้าอะไรเยอะแยะหน้าเลย
ฉะนั้นเรามาเรียนรู้ใบหน้าและก็ทรงผมกันดีไหมคะ
เอาละพร้อมไหมคะ ถ้าป้าพร้อมแล้วนะคะ ตามป้าเนามาเลยค่ะ
โอ้โห ตายตายตายตายตายว้ายวันนี้ปล่อยผีนี่อะไรเนี่ย เหมือนที่ฉีดน้ำต้นไม้บ้านเราเลย
นั่นๆๆป้าเนา มาถึงก็ซน เลยก็ มาลื้อข้าว ลื้อของเขาซะแล้ว อืม เดี๋ยวป้าตี มือแดงเลยเนี่ย อุ้ยกันไกลอันนี้ต้องเป็นแบบอุ้ย อันนี้สำหรับ ผมไดร์
นี่ตายตายตายตายมีอะไรที่จะเอากลับบ้านได้มั้งเนี่ย

ที่ไว้
หน้าอย่างเราเนี่ยนะนานนมมากแล้วนะเนี่ยมีผมยาวอย่างเงี้ยตลอด
จะทำทรงอะไรดีเนาะ คิดเองก็ไม่ออก เพราะว่าถ้าคิดเองแล้วนะคะ
เข้าใจไหมออกมาก็คือทรงยาวๆ เพราะเราเป็นคนชอบผมยาว
ไม่ชอบตัดซอยไม่ชอบอะไรเลยอะ
ป้าเนาจะเป็นคนที่ชอบผมยาว เพราะผมยาวเนี่ยเราเล่นละคร
เราสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้แหมแต่เราก็อยากจะปรึกษานะ
เจ้าของร้านว่าอย่างเราเนี่ยสมมติจะตัดทรงอะไรเนี่ย
บ๊อบซอยเทกระจาดหรือว่าครึ่งหัวโกนหรือว่าพัง
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะลองดูดีกว่า
เดี๋ยวถามป้าจะอยู่ที่ร้านนี้ เรานัดกันไว้
แต่ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย

อุ้ยดีใจจังเลยฮัลโหลด้วย
และนี่ก็คือ ยอดมนุษย์ป้าช่างผม สุดยอดฝีมือระดับประเทศ
ป้าจิ๋มหรือป้าบุษบาเปรมเจริญ อายุ ห้าสิบแปด ปี
แห่งร้านดูเอ เจ้าของวลี เรื่องผม
ถ้าไม่เชื่อช่างผมแล้วจะเชื่อใคร
ที่มีรางวัลการันตีฝีมือมากมาย
ดูถ้วยก็สิเยอะแยะไปหมดเชียว
และนี่ก็คือยอดมนุษย์ป้าตัวจริงเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นช่างผมแห่งประเทศไทยเลยนะคะ
ที่ได้รางวัลเยอะแยะไปหมดเลย
เราไม่ต้องพูดถึงรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
สรรพคุณเรียกว่าทั้งซอยนี่เลยนะคะมาตัดกับที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ

คือจริงๆเลยเนี่ยแม่เป็นช่างผม

แล้วพออายุ ยี่สิบ ก็เปิดร้าน

เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าสมองที่เรา คิดไปเนี่ยมันใช่ไหม อืมอื

หลายๆร้านที่ดังมากก็คือเป็นลูกศิษย์เยอะมาก

เป็นผู้ที่สร้างคนที่เกี่ยวงานแข่งขันมาตลอดทั้งชีวิต โอ้โห

เบื้องหน้าในความสำเร็จที่ได้มาศึกษานะคะ

ตายแล้วแหมป้าก็มีคุณภาพนะ

แล้วก็การันตีได้เลยนะครับว่ารางวัลที่ได้มาเนี่ยเยอะแยะมากมายมหาศาลเลย
ใช่ไหมคะมี รางวัลใหญ่ๆไหมชิ้นโบแดง ค่ะ
มีค่ะ มีเป็นแกรนด์แชมเปี้ยน นะคะ แล้วก็ ทำแชมป์นี่ก็คือใหญ่แล้ว โอ้ โห
แกรนด์แชมเปี้ยนนี่ก็ใหญ่ ตัวเองขณะนี้เป็นกรรมการตัดสินระดับระดับโลกหมดเลย
คือไม่ใช่ระดับประเทศไทยก็ไม่ค่อยรับแล้วนะคะ เป็นตัวแทนของการตัดสินแต่ละครั้งของประเทศนอกหมดเลยนะคะ ค่ะค่ะ
แล้วจริงๆการได้รางวัลเนี่ยจะบอกท่านผู้ชมว่ารางวัลไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิต
สิ่งสำคัญชีวิตคือความการคิดสร้างสรรค์ผลงานที่จะได้รางวัล
การเราจะคิดงานแต่ละงานเนี่ยมันมีความสำคัญมากการจะออกแบบมือเงี้ยมันเป็นงานสำคัญที่สุดเลย
ที่เราทำไงให้ตอนเนี้ยสมมติเราจะคุยกันเนี่ย ทำไงให้คุณถูกใจที่พี่ออกแบบทรงผมแล้วคุณประทับใจไม่ใช่กลับไปร้องไห้ที่บ้าน อืม โอ้
แต่คนนี้ไม่ตัดเพราะว่าถือโงเห้งต้องเปิดเอาแสง เงากวงใช่ไหมคะ อืม

การเป็นช่างผมไม่ใช่เป็นแค่ช่างผมแล้วออกแบบต้องรู้ใจต้องอ่านไปถึงหัวใจเขาเนี่ย
ค่ะ โอ้ยเก่งถูกเลย ด้วย

ในเรื่องในชีวิตจริงเกิดมาเนี่ยก็ไม่ชอบตัดผมสั้น
ไม่เคยซอยผมไม่เคยตัดผมสั้นไม่เคยมีผมม้า
ผมในชีวิตจริงนี่คือจำความได้ก็ เป็นอย่างนี้มาตลอด ไม่เคย
วรัตน์ยุตรันต้องคนคนนี้ เปิดผม เท่านั้น ถูก ต้อง
ถูกต้องเหมือนป้าจิ๋มป้าจิ๋มก็ต้องผม ยาว มา
ถือเหมือนกันถือเหมือนกันเรา คล้ายๆกัน นะ ชอบค่ะ

และและยังอยู่นะคะที่ที่อ่าซอย สี่สิบ ที่วิภาวดี

หลวงปู่ตั้งตั้งร้านนี้ให้ตั้งชื่อให้ว่า
ชื่อร้านพรสวรรค์พออยู่ๆไปแขกเยอะขึ้นบอกว่าไปตัดผมร้านไหนร้านพรสวรรค์ซึ่งคนก็มี hair นั่น hair นี่ hair นี่ เราก็กลายเป็นร้านเชยถูกไหมคะเหมือนร้านขายส้มตำ สุดท้ายก็เลยบอกเพื่อนเป็นชาวฝรั่งเศสว่า อืมอืม อ่า
หาชื่อที่เป็นฝรั่งเศสไม่เอาภาษาอังกฤษ

ก็เลยเป็นคำว่าดูเอดูเอตัวนี้เป็นตัวผู้
ดูเอแปลว่าคนที่มีพรสวรรค์

ตรงนี้สามสิบปีประมาณ

ตรงนี้น่าจะยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดแล้ว

สอนป้าเนาเกี่ยวกับเรื่องการซอยผมก็แล้วกัน

เขาซอยกันจับมีดยังไงกันไกลยังไง

คิดว่าน่าจะยากนะ น่าจะยากเหรอ

เวลาเราการสอนของคนเราที่สอนเป็นเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายสำหรับคุณ

จ้ะ จ้ะจ้ะ ถ้าตัดผมเฉยๆมันก็สอนไม่ได้ใช่ไหมคะ

เดี๋ยวคุณตัดผมข้างพี่

เขาเรียกตัดพร้อมพี่เลียนแบบพี่

ได้ อะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะต้องให้หาอย่างอื่น
ก่อนไปเราจะนับพร้อมๆกันก่อนนะป้าจิ๋มนะเราจะพูดว่าหนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้า เอาอย่างนั้นเลย นะ โอ้โหเอางั้นเลยนะเอามา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันว่า

ต้องมาสอนนางเอกระดับชาติ

ดูนะ
ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ลงมาอย่างนี้เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่นะกรีดกรีดตรงนี้เลยนะตามรอยพี่นะปั๊บเอาหวีตามรอย ตามรอย
โนลอยที่ไหนล่ะนี่ เอ๊ะจะสอนกันได้ไหม เอาจะไหวไหม จะไหวไหมเนี่ย